เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะคะที่เชียงรายค่ะ

รับงานเอ็นเตอร์เทนอยู่ที่ฝั่งท่าขี้เหล็ก

เหมือนโดนหลอกว่าจะให้ไปชงเหล้าให้แขก

ในนั้นมีผู้หญิงหกคนทั้งตบทั้งตีทั้งกระทืบน่วมไปหมดเลยก่อนจะเอาเธอไปทิ้งที่กองขยะค่ะ อ่ายังมีตรงนี้ แล้วก็มีช่วงช่วงเนินหน้าอกค่ะแล้วก็เออ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ โอ้โห อ่าอ่าอ่าอ่า
นี่ค่ะเธอบอกหกรุมหนึ่งสภาพแผลเนี่ยเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ
โดนหลอกขึ้นรถตู้ไปรุมซ้อมอะค่ะเธอบอกว่าต้นเรื่องถามว่ารู้ไหมว่าเป็นใคร
บอกเธอรู้แล้วต้นเรื่องน่าจะมาจากเหตุการณ์เมื่อหนึ่งปีก่อน
คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะเธอข้ามฝั่งไปรับงานเอ็นที่เมืองท่าขี้เหล็ก
แล้วมีผู้ชายคนนึงมาติดพันธุ์ทำท่าเหมือนจะจีบเธอก็เรียกให้เธอไปชงเหล้าอยู่บ่อยครั้ง
แถมยังเป็นเจ้าพ่อสายเปย์ด้วยนะซื้อสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทให้เธอหนึ่งเส้น
โดยอ้างบอกเนี่ยถูกเมียทิ้งมาแต่กลายเป็นปรากฏว่าเมียไม่ได้ทิ้งค่ะ
แล้วพอเมียรู้เข้าเนี่ยนะส่งข้อความมาด่าเธอยับเลย
เธอก็เลยตัดขาดความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนั้นแล้วกลับมาเมืองไทย
เธอก็เลยรับก็นึกว่าอะไปทำงานด้วยกัน พอเธอขึ้นรถตู้ไปเท่านั้นแหละเอ๊ะ
มีแต่ผู้หญิงรุ่นเดียวกันทั้งนั้นเลยรวมถึงคนขับด้วยเป็นหกคนอะ
ขับออกไปได้แค่สามร้อยเมตรนะคะ

ลุมตีลุมจิกลุมตบ
เอากันไกลตัดผมเธอจนขาดวิ่น

เธอได้ยินประโยคนึงจนเธอมั่นใจเลยว่า

ซึ่งแป้งก็คือเมียของผู้ชาย
เคยมาติดพันเธอเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ

เธอถูกเอาไปโยนทิ้งที่กองขยะข้างทาง

ซ่อนตัวอยู่ในห้องพักไม่กล้าออกไปไหนเลย

จนจนเหมือนกับว่าคนขับอะค่ะเขาหมั่นเขี้ยว

รถจอดแล้วเขาก็กระโดดข้ามมาฝั่ง
เขาก็ลุมกระทืบหนูต่อยหน้าหนู

คือทำทำร้ายหน้าอย่างเดียวอะค่ะคือจะให้หน้าเสียโฉมอะค่ะ
รอทุกอย่างให้มันผ่านไปสักพักหนึ่งก่อนถึงได้รีบมาแจ้งความที่สพแม่สายให้ดำเนินคดีค่ะ
เชื่อว่าสาเหตุน่าจะเป็นประเด็นเรื่องหึงหวงแฟนหนุ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนี่แหละ
เรื่องต้นตอนนี้ตำรวจก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแม่สายแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องมีการขยายผลกันต่อไปนะคะ